ก็ตามติดความพร้อมของทีมชาติไทยในการแข่งขันอาเซียนครับซึ่งแน่นอนครับ
หมายของเราก็คือการเป็นแชมป์ให้ได้เป็นสมัยที่หกแล้วก็แต่ละเกมหลังจากนี้ก็คงจะไม่ง่ายแล้วนะครับ
เฉพาะการเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซียซึ่งถึงแม้ว่าเราจะได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์
แต่ว่าเกมแรกนะครับเรื่องของแฟนบอลเนี่ยอาจจะมีผลสำคัญเหมือนกัน
เพราะว่ายอดผู้ชมในสนามของเราเนี่ยน้อยที่สุดแต่เรื่องของเงินอัดฉีดนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
บอกว่าถ้าได้แชมป์นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเงินอาชีพมีให้อย่างแน่นอนครับ
ความพร้อมของทีมไทยนะครับในการแข่งขัน นัดที่สองของกลุ่ม บี เจอกับอินโดนีเซียในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออสก็บอกนะครับว่าเข้าไปให้กำลังใจผู้เล่นบอกว่าให้ทำผลงานให้เต็มที่ในการแข่งขันรายการนี้
โดยเฉพาะแมชกับอินโดนีเซียทราบมาว่ากองเชียร์ของอินโดนีเซียนั้นขอบัตรเพิ่มนะครับ
ตอนแรกเหมือนจะขอมา สามพัน ถึง สี่พัน ใบล่าสุดเนี่ยขอเพิ่มเป็น ห้าพัน ใบ
ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่กดดันพอสมควรของทีมไทยเพราะว่าอย่างที่ทราบนะครับเล่นในบ้าน
บอกว่าได้เปรียบเสียงเชียร์แต่เกมแรกเราชนะตีมอร์ขาดลอยก็จริงด้วยเรื่องของฟอร์ม
แต่ว่าเสียงเชียร์ของแฟนบอลเนี่ยไปกันค่อนข้างจะบางตาครับก็อยากให้กองเชียร์นั้นเข้าไปร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันมากๆครับ
นอกจากนี้พลตำรวจเอกสมยศก็ยังบอกนะครับว่าจะมีเงินอัดฉีดอย่างแน่นอนหากทำผลงานได้ดีแล้วก็มั่นใจนะครับว่าทีมจะไปสู่เป้าหมายคือการป้องกันแชมป์ในรายการนี้ได้ครับ
ในฐานะผู้ใหญ่ ก็ไม่เคยขาดตกบกพร่องที่จะดูแลขวัญและกำลังใจเด็กๆนะครับ
มีแต่เขาจะได้รับเพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ตัวผมเองปฏิบัติมาตลอด
ขณะที่นูรูนศรียันเกมครับแนวรุกทีมชาติไทยก็ออกมาบอกนะครับว่า
เขาคาดหวังที่จะช่วยทีมไทยในรายการนี้ให้มากกว่านี้นะครับ
เฉพาะในเกมต่อไปที่จะพบกับอินโดนีเซีย
ก็มองว่าเกมกับอินโดเป็นเกมที่ยาก

โดยจะต้องเตรียมแผนในการรับมือไว้นะครับ
สำหรับนูรูนในเกมอาเซียนคลับนัดแรกนะครับ
ที่ไทยชนะตีมอร์ขาดขาดลอยเจ็ดต่อศูนย์เนี่ย
ดาวเตะจากการท่าเรือนะครับ
ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างมากในการช่วยเหลือนะครับ
ให้ทีมเนี่ยทำได้ถึงสองประตู
รวมถึงการเรียกจุดโทษให้ไทยได้ในช่วงครึ่งหลังครับ
พฤศจิกายนเจอกับอินโดนีเซียในบ้าน

จากนั้น ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับจะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหนึ่งเจอกับสิงคโปร์
ในคู่ที่ฟิลิปปินส์นั้นจะเปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์
แล้วก็อินโดนีเซียพบกับตีมอลเลสเต้
หากว่าอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์ชนะได้
ทำให้สถานการณ์ในกลุ่มมีสามแต้มเท่ากันถึงสี่ทีมครับ